ร้อนแรงถึงขั้นที่ว่ามีคนไปบอกว่าอะไรนะ
ฉีดได้แล้วไปหลอกชาวบ้าน

ต้องแจ้งความเอาผิด สองคน นะฮะ อืมค่ะ
คือคุณลอยหรือในลอยนะฮะที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้
กับหมอบุญฮะฐานหมินประมาทด้วยการโฆษณา
ทำให้องค์การเพศรัชกรรมได้รับความเสียหาย
องค์การเพศรัชกรรมนะครับมอบอำนาจให้นายเอกรัฐยิ้มเจริญ
มาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน
ที่สนพญาไทยเพื่อดำเนินคดีในข้อหา
นประมาทด้วยการโฆษณากับนายลอยชุนพงทอง
และนายแพทย์บุญวนาศิลป์ที่ได้หมินประมาทองค์การเพศรัชกรรม
เป็นเหตุให้ได้รับความเสียหายครับ
เนื่องจากนายลอยและนายแพทย์บุญนะฮะได้นำข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
โดยกล่าวหาองค์การเพศรัชกรรมว่ามุ่งแสวงหาผลกำไรสูงสุดจากประชาชน
ซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จก่อให้เกิดความเข้าใจผิด
และเกิดความเสียหายต่อองค์กรนะฮะก็คือองค์การเพศรัชกรรมนั่นแหละ
จึงจำเป็นต้องดำเนินคดี ด้านนายแพทย์บุญวนาสินนะครับ
ท่านพร้อมบอกเลยบอกว่าจะพร้อมจะสู้คดีในชั้นศาล
และจะเชิญสื่อมวลชนมาติดตามการเปิดเผยเอกสารการจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์น่า
และไฟเซอร์ในชั้นศาลด้วย
คุณหมอบุญวนาศิลป์ประธานกรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์
จำกัดมหาชนนะครับเปิดเผยบอกว่ารู้แล้วล่ะ